สวัสดีครับคุณหนุ่มคุณเช้าเช้าคุณรถเมย์ครับ
สวัสดี ครับป้าโน้ตครับ นะฮะสวัสดีค่ะป๋าค่ะครับครับได้ยินไหมครับ

ป่านดนี่ก็จะเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของทางนคร
ครับ ครับ ครับผม
นครแต่โทษนะฮะพี่โน้ตได้คุยกับนครล่าสุดนี่นานหรือยังฮะได้เจอกันนานหรือยัง
ตอนเข้าโรงพยาบาลตอนเขายังไม่ได้ เข้าห้องไอซียูนะ

ก็คุยกันทุกวันวีดีโอคอลคุยกันทุกวัน

ยุให้มันยิ้มยุให้มันหัวเราะทุกวันเลยครับ

แล้วก็หลังจากมันเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้คุยไม่ได้ผมไม่ได้ไปโทรหาใคร
ทั้งนั้นโทรหาบอล

โทรหาเจ้านายที่มันออกจากโรงพยาบาลบ้าง

คุยทีไรแล้วผมมันดูอ่อนแอ
เชื่อไหมฮะ ผมผมมีเพื่อนที่ ที่รักมาก มันนี่แหละครับ ครับ
ไอ้คอมเนี่ยหลักมากเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ ผมอายุ สิบห้าสิบหก
มันก็ประมาณสิบสองสิบสามเนี่ย กินนอนด้วยกัน ฮะ
ลำบากลำบลไปด้วยกันนะซึ่งมัน มันมันเป็นอะไรที่
มันไวเกินไป มันไม่น่าเชื่อนะว่าคนอย่างมันในในวันที่มันตายเนี่ย
ลูกเมีย ไม่ได้ไปเผามันเลยแม้แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้ไปส่ง
เมื่อเช้าลูกชายไม่ให้ไปแต่ลูกชายกับภรรยาไป
แต่ภรรยากับลูกชายห้ามไม่ให้ไปแต่เขาก็อยู่ในรถ
ขอบคุณคุณหนุ่มกรรชัยขอบคุณมากเลย คุณเป็นคนดีจริงนะ คุณ จริงๆนะ คุณคุณเป็นคนดี ผมผมขอบคุณแท ไม่เป็นไรครับ
มีใครได้ไปด้วยทุกคนลูกชายมันสองคนหลานเหลินไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปส่งมันเลยแล้วตัวผมเองอะผมเหมือนคนใจดำ
ผมไม่ได้ไปเมียไม่ให้ไปลูกไม่ให้ไปครับ

มันเป็นอะไรที่บีบหัวใจและทรมาน

ผมเคยสัญญากันไว้นะ

ลูกเมียต้องไม่ลำบากเหมือนเรา
เราอดได้ลูกเมียต้องไม่อด

อ่าก่อนมันจะไปโรงพยาบาล
ยังโทรคุยกันแล้วมันบอกโอ๊ย

เมื่อกี้ผมยังด่าไอ้หนุ่มออกอากาศไปแล้วเลย ครับ ครับ

เขาไม่เรียกว่าหนุ่มนะเขาเรียกไอ้เหี่ยวหรืออะไรทุกอย่าง

ผมก็เลยมีมีมีมีความรู้สึกว่า มันไวจังเลย
โลกนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้นะ มันมันมันทำไมถึงเป็นขนาดนี้
คุณหนุ่มคุณเช้าและคุณรถเมย์คุณเชื่อไหมครับ
ผมเนี่ยนะ กับมันนี่นะ ผมเขียนจดหมายไปจีบแฟนผมคนปัจจุบันเนี่ย

ไอ้ค่อมเนี่ยเป็นคนถือจดหมาย นอนกินกันอยู่โรงลิเกหน้าโรงพักเตาปูน
ไอ้ค่อมเนี่ยถือจดหมาย ไปส่งให้เมียผมที่ซอยประชานฤมิตร
ไอ้ค่อมเนี่ยดันไปส่งให้พ่อตา แล้วพ่อตาอ่าน อุ้ย
พ่อตาก็ต่อยไอ้ค่อมหงายท้องไอ้ค่อมก็วิ่งมาหาผมบอก
วันนี้ส่งจดหมายรักไม่สำเร็จโดนพ่อต่อยบอก
แล้วมึงโดนพ่อต่อยได้ไงไอ้ค่อม อ๋อผมผมฝากจดหมายไว้กับพี่ต้อย
เอ้ามึงทำไมไม่ดูแล้วว่าว่าจดหมายกูเขียนว่าอะไรไลคอม มันบอก ฮะ
ครับ มันนึกว่าผมเขียนไปสั่งให้เขียนฉากเพราะพ่อตาผมเป็นคนเขียนฉากลิเกไงฮะ
พ่อค่อมอโน๊ตเคย ทานลาดหน้าแล้วก็ซื้อข้าวเปล่ามากินด้วยกัน
ยังจำได้ไหมครับอาโน๊ตฮะ คือคือ
คือเวลาเรามีตังค์เนี่ยสมมติว่าให้ค่อมมีตังค์
ถ้าเป็นตังค์ไอ้ค่อมเนี่ยเขาจะไปซื้อราดหน้าเขาเรียก ราดหน้าตรงซอยสุขสวัสดิ์บางลำพูอะ

ซึ่งเป็นรัดหน้าเขาเรียกรัดหน้าเมียจ่าเมซื้อมาหนึ่งห่อ
แล้วก็จะมาเอาคดข้าวในในหม้อของโรงลิเกบรรหารเนี่ยเอามาใส่
แต่ถ้าเกิดเป็นตังค์ของใครเนี่ย คนนั้นจะเป็นคนปรุง

เพราะเรากินราดหน้ากันคนละรส

วันไหนถ้าเป็นตังค์ผมเนี่ย ผมจะปรุง

แล้วก็กางเกงตัวหนึ่งก็มันมีตัวเก่งอยู่ตัวเดียว

ครับแล้วแต่ว่าใครจะนุ่งเช้า หรือนุ่งสาย ถ้าเกิดใครนุ่งก่อนเนี่ย อีกคนก็ต้องนุ่งผ้าขาวม้าอยู่ ครับ

มันก็ไม่เชิงเป็นห้องเช่าหรอกครับมันจะเป็น
มันจะเป็นห้องที่เราอาศัยนอนเขาข้างบ้านนะครับ

แล้วก็เอาเอาไม้แบบไม้อัดเก่าไม้พวก
ป้ายเขาเลือกตั้งอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วก็มาบังบังแดดบังฝนแล้วก็นอน
ถ้านอนสองคนเนี่ยนะถ้านอนพร้อมกันเนี่ย
อีกคนนอนตะแคงอีกคนนอนหงาย
พอนอนหงายสองคนมันแคบตัวมันเบียดแล้วเหงื่อมันออก

ครับผมมันซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ ทรมานมาก

ผมฝืนที่จะพูดอะไรเหลือเกิน

ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเรารบกวน อนดเท่านี้ นะครับ ครับ
ผมฝากคนไทยทั้งประเทศให้กำลังใจกับครอบครัวเขาหน่อยครับ

ผมขอแค่นี้ขอขอให้ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยครับ

รวมไปถึงครอบครัวของนครด้วยทุกคนเลย
โน๊ตก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมต้องขอโทษคุณคุณผู้ชมด้วยถ้าผมพูดอะไรผมดูอ่อนแอนะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเราเข้าใจความรู้สึกฮะตอนนี้ครับอาครับ
ครับ ขอบคุณนะโน้ตครับขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณขอบคุณนะครับ
ป่าโน้ตเชิญยิ้ม นะครับ ฮะ
ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ทุกคู่ยากของนคร
ตั้งแต่สมัยอายุยังสิบกว่า

นะครับตอนเช้าคนนี้ใส่เย็นคนนี้ใส่นะฮะก็คืออยู่ด้วยกันมาแล้วมีการสัญญาว่าวันหนึ่งถ้าเกิดมีลูกมีเมียจะไม่ให้ลูกเมียลำบาก